ชอบทานผัดกะเพรายกมือขึ้นเลย

ผัดกะเพราในดวงจิตดวงใจของคุณผู้ชมเป็นแบบไหน
ผมไม่รู้แต่ถามแบบนี้แล้วกันว่า
ผัดกะเพราจานหนึ่งคุณว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่

สิบห้าบาทดิฉันเคยทานแบบแพงสุดนะ

ที่เรียกได้ว่าเรื่องของราคาไม่ใช่ปัญหา
แล้วแต่กินเข้าไปรู้สึกยังไงจ่ายแค่ไหน

เสิร์ฟแบบแล้วแต่อารมณ์ ตามฟิลอะ

ตามฟิลแล้วเขามีคอนเซ็ปต์ยังไง ยังไง

ร้อยแรง
แบบชาวใต้ชาวใต้ ดิฉันชอบแบบกะเพราแบบแห้งๆเอาจริง
นี่ครับนายธนวิทย์สุดนะครับเจ้าของร้าน

ตอนนี้นะเป็นคนที่ผันตัวเองมา
เพราะแต่ก่อนทำอาชีพเป็นคนกลางคืน
ยังไงอะ ดีเจจ้า เป็นดีเจ
เปิดเพลงตามสถานบันเทิงในกรุงเทพ
แต่ด้วยโควิดละลอกสามครั้งนี้
เล่นซะไม่มีงานเลยขาดรายได้
เลยชวนคุณแฟนกลับมาที่บ้านเกิดนี่แหละ
ปักหลักอยู่นี่ก่อนอยู่ที่สุราช
ทีนี้ก็ลองทำข้าวผัดกระเพราขาย
ตอนแรกก็ขายแค่คนรู้จักก็พอไปได้นะ
ให้ลูกค้าที่สนใจสั่งได้แล้ว
วัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
เช่นไข่ดาวก็จะใช้เป็นไข่เป็ด

ทางร้านเนี่ยเขาให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลยว่า
จะให้ค่าข้าวเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่

หัวจิตหัวใจขนาดนั้นเลยเหรอ อืม
โอ้โห ใช่ใช่ แล้วทำเป็นกล่องรับเงินอย่างนี้เหรอคุณ
ใช่ก็หยอดไปสิคิดซะว่าจะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเลย
เจ้าของร้านก็บอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยเฮ้ยได้มาจากพระพยอมครับ
ที่ท่านนำผักผลไม้มาวางขายที่วัดโดยให้ญาติโยมจ่ายค่าสินค้าตามกำลังที่มี
ตัวเขาเองเจ้าของร้านนะก็เลยมองว่าเออก็เป็นไอเดียที่ดีแล้วนึกไปในสมัยก่อนไง
ตัวเขาเนี่ยเป็นดีเจเปิดเพลงให้ผู้คนได้ฟังส่วนมากเขามาฟังเพลงอย่างเดียวซะที่ไหนเล่า
เขาก็มาดื่มเครื่องดื่มสุลงสุราอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ
ตัวเขาเองเขาก็เลยคิดว่าเอาเหมือนเราเองก็สนับสนุนให้ลูกค้าทำผิดศีลนะก็เลยอยากจะทำอะไรดีๆเป็นการสร้างบุญและทำเพื่อสังคมบ้าง นี่เฮ้ยกล่องเขาสวยด้วยนะ คุณดูกล่องเขาสิ ชอบแพคเกจิ้งเขา
ผมว่านะใครอยากจะไปลองทานดูไปลองอุดหนุนร้านนี้กับความคิดดีแบบนี้
ไปกันได้นะครับไปลองความเผ็ดร้อนของกะเพราร้านนี้
ที่ศูนย์อาหารอัพทูยูจังหวัดสุราธานี
มาแบบนี้ผมว่าคนสุราชรู้จักตลาดอัพทูยู
ดิฉันชอบชื่อทั้งชื่อตลาดตลาดอัพทูยูแล้วแต่คุณ
แล้วชื่อร้านชื่อร้านเสิร์ฟฟิลแล้วแต่จะลมจะเสิร์ฟจะ

ได้กินแน่แต่ราคาแล้วแต่ลูกค้าเลยจ้า
เอาเป็นว่าอร่อยมากก็จ่ายมาก หรือว่าสะดวกจะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่าย
เขาไม่ได้ฟิกว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็ดูตามความเหมาะสมแล้ว รับบัตรไหม
ผมจ่ายเป็นบัตรได้ไหมผมปกติผมถนัดรูดอะ ชินแบบ อ๋อ

พอแล้วเก็บบัตรคุณ บัตรเก็บ